เด็กชายสุธิพัฒน์พุนคุ้มหรือน้องพัฒน์นะคะคือทางครอบครัวของน้องมาร้องผ่านสื่อว่าอยากจะให้
สื่อช่วยตรวจสอบให้หน่อยคือน้องเนี่ยถูกพบเป็นศพเสียชีวิตจมน้ำอยู่ในป่าทึบนะคะ
ในพื้นที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ สิบสี่ มิถุนายน
แต่ประเด็นคือร่างของน้องอะค่ะมันมีร่องรอยคล้ายกับบาดแผลในการถูกทำร้าย
แล้วมันมีประเด็นที่ว่าทางครอบครัวของน้องบอกว่า
ตำรวจไม่เห็นเก็บหลักฐานอะไรเพิ่มเลย
ตำรวจไม่เห็นเชิญคนที่พาน้องไปไปสอบปากคำเลย
ตำรวจพูดแค่ว่าน้องจมน้ำตายแล้ว บาดแผลที่ตัวน้องมันคืออะไรล่ะ อืม
ผลชนสูตรคุณหมอจากโรงพยาบาลตาคลีบอกว่า
น้องมีแผลที่เปลือกตาและที่ปากยังไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้
ต้องผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะคะ ครับ
เราก็เลยส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราไปที่วัดช่องแคร์ที่ตั้งศพน้องพัฒน์
ไปคุยกับคุณแม่ของน้องคุณแม่เปิดใจทั้งน้ำตาเลยค่ะ
บอกว่าพอเห็นแผลลูกเนี่ยนะมั่นใจเลยว่าลูกแม่ไม่ใช่แค่จมน้ำตาย
ที่ตาของลูกแม่คล้ายกับถูกตี ตามตัวในท้องไม่เห็นมีน้ำออกมาเลย
ถ้าคนจมน้ำตายต้องมีน้ำสำลักน้ำออกมาสิ
วันเกิดเหตุแม่หลับอะค่ะมารู้ว่าลูกชายหายตอนสามโมงเย็น
ตอนที่ตามหาเห็นในกรคนที่พาลูกแม่ไป อยู่ที่สวน
ห่างจากบ้านไปกิโลนึงนั่งอยู่แต่ไม่บอกอะไรเลย
ทุ่มหนึ่งก็เลยถาม ถึงยอมบอกว่าอ๋อน้องพัดเดินตามเขาขึ้นรถเก๋งไปที่สวน
แล้วก็พาไปดูสิ่งที่เจอคือรองเท้าของลูกลอยอยู่ในบ่อ
โอ้โหแม่กับญาติกระโดดลงไปเลยนะคะกระโดดลงน้ำไปงมหาเลย
เพราะว่าน้ำมันก็ลึกถึงประมาณสักอกอะค่ะ แต่ ในกรบอกว่าน้ำมันตื้นแค่เข่า ครับ
ทีนี้ปกติในกรเป็นจิตอาสาแจกของให้บ้านเธอเพราะว่าบ้านเธอยากจน
ขนมแจกอะไรลูกเธอก็เลยคุ้นเคยกับในกรนะคะ
เธอก็เลยบอกว่าขอยังไม่เผาศพลูกจนกว่าจะได้ความเป็นธรรม
เพราะว่าติดใจประเด็นในกรนี่แหละทำไมไม่ยอมบอกตั้งแต่ต้น
ทำไมทำตัวเหมือนมีพิรุษตอนให้เงินช่วยเหลืองานศพ
ก็ฝากคนอื่นมาเหมือนกับไม่กล้ามาไม่กล้ามาเผชิญหน้าแม่
สุดท้ายแม่เลยบอกว่าอยากฝากถึงในกรพูดความจริงได้ไหม
เพราะแม่เชื่อว่าลูกแม่ถูกทำร้ายลูกไปเข้าฝันญาติที่กรุงเทพด้วย
บอกว่าหนูหนาวถูกตีแล้วโยนลงน้ำ แล้วลูกแม่ว่ายน้ำไม่เป็นนะ อื้อฮือ
แล้วก็ไม่ได้ชอบเล่นน้ำด้วยทำไมถึงพบศพลูกแม่อยู่ในน้ำแบบนั้น
ขอความเป็นธรรมให้ลูกหนูหน่อยเถอะเพราะเด็กมันเพิ่งนี่อยู่
เพิ่งไม่กี่อันนี้เองกี่ขวบเองค่ะ
เพราะมันไม่ใช่บอกว่า ขาดอากาศหายใจจากทางน้ำมันไม่ใช่
ขอให้จับเขามาลงโทษให้หน่อยเถอะแค่นี้
แค่เนี้ยค่ะ เห็นบอกว่ายืนยันจะไม่เผาศพลูก ค่ะ ศพอะถ้าเราจมน้ำอะ
เราจะนอนตะแคงอย่างนี้เหรอ แล้วถ้าเหมือนเหมือน
จับขาแล้วก็จับแขนโยนที่หนู คว้าลูกขึ้นมา
พาหนูมา มันบอกจริง แล้วบอกหนูหนาว
นอนหนาวเชียวน่ะหนูกลับบ้านไม่ได้
คุณระวีการคุยกับเลขานายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลช่องแค
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์กู้ชีพที่ไปช่วยนำศพของน้องขึ้นมานะคะ
ก็บอกว่าดูด้วยตาเปล่าจากประสบการณ์กู้ภัยมา ยี่สิบ ปี
บาดแผลที่ตาและที่ปาก มันผิดปกติ
ส่วนเลือดที่ออกตาออกจมูกออกหูเป็นปกติของคนเสียชีวิต
แล้วก็บ้านของเด็กที่เสียชีวิตก็ยากจน
สวดศพคืนแรกก็ทางมูลนิธิเปิดรับบริจาค
ตอนนี้ปิดยอดไปก็สองหมื่นกว่าบาทแล้ว
ประเด็นในกรที่คุณแม่ของน้องติดใจใช่ไหม
เธอก็บอกว่าคือในกรเนี่ยนะเอาเงินหนึ่งหมื่นบาทฝากเธอเอาไปให้

สำหรับเธอเนี่ยนะเท่าที่เธอเห็นในกรเนี่ยนะ
ก็ไม่น่าจะกล้าทำเด็กได้นะ

เขาบอกว่าเขาก็สงสารเด็กเขาก็เครียด
ว่าเด็กอยู่กับเขามาตลอดแล้วเด็กมาตายอะไรอย่างนี้

ก็ก็ปล่อยเป็นเรื่องของของกฎหมายไป

เพราะว่าดูแล้วเขาก็รักเด็ก
เพราะถ้าเด็กไม่รักเขาคงไม่ไปกับเขาหรอก

ที่คลองท้องร่องใกล้กับสวนของในกร
เด็กห้าขวบจะเข้ามาในสวน

มาณเนี้ยค่ะแล้วก่อนน้องจะออก

ค่ะ ไม่ต้องลงก็ได้พี่ อุ้ยลึกเหมือนกันนะเนี่ย ลึกเลยนะเนี่ย วันนั้นก็เท่านี้ เนี่ยมันมันมันลงมาเนี่ยครับมันเห็นรองเท้าปุ๊บ แล้วมันก็ฝานฝานหลานผมขึ้นมาเขาบอกว่า
จมน้ำต่อไม้ก็ไม่มีอะพี่

ปากแตกอะ อืม
องใจตรงนี้เนี่ย นี่

ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็สำรวจทางเข้าสวนของในกร

ทีมข่าวขออนุญาตให้พาเข้าไปดู
เขาก็บอกว่าไม่เห็นตอนในกรขับรถเก่งพาเด็กเข้ามา
เห็นอีกทีตอนพาครอบครัวมาตามหา

ในกรก็เล่าให้ฟังว่าเด็กขอตามมาด้วย
แล้วก็บอกว่าให้อยู่ในกระท่อม

แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยอะไรกันสักเท่าไหร่
ญาติบอกว่าในกรก็เล่าให้ฟังแค่นี้แหละ

เห็นเขาพูดอยู่ว่า พ่อกับแม่นอนหลับ พี่ก็ไม่อยู่ เขาก็เด็กมันก็ตาม
เขามาเขาก็ซื้อขนมขนมให้กิน อ๋อแล้ววันนี้แกไปไหนคะ วัน

จะไปคุยกับในกรให้ด้วยนะคะจะได้ฟังความทางฝั่งใน
กรด้วย บ้านก็ปิดเงียบอะค่ะก็เลยไม่ได้ได้ข้อมูลจากทางในกรมาตำรวจบอกว่าทำตามขั้นตอน ครับ
แล้วตรวจสอบแล้วสอบปากคำคนที่อยู่กับเด็กเป็นคนสุดท้ายแล้วนะคะไม่ใช่ตำรวจไม่ทำนะคะตำรวจขอชี้แจง
มาแบบนี้ก็ผลการชนะสูตรมันเป็นแค่ผลเบื้องต้นเดี๋ยวต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดต้องรออีกสักสามสัปดาห์
ทีนี้ก็จะได้รู้สาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของน้องนะคะ